ไปที่จังหวัดพยาวครับต้นกล้วยแปลก

นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ

เดี๋ยวก่อนหาอยู่เนี่ย
หรือเรา สายตา สั้นนะ มองไม่ ดีอะกลาง ดูกลางต้นดิกลางต้น
กลางต้นนี่ฮะ เออ

ของนางจันคำจำหลัด

เครือครั้งแรกเนี่ยแต่มันไม่ยอมออกที่ปลายยอด

ดูดิดูดิตะมุตะมิ

หัวปลีมันใหญ่กว่าเหรียญสิบ

ส่วนเครือกล้วยก็เล็กขนาดเท่าฝ่ามือนะครับ

นับได้หกหวีแต่ละหวีมีลูกขนาดนิ้วชี้

ถูกเลขขอให้ได้โชคขอให้ได้ลาภ อะไร ต้องไปกระซิบ กระซิบค่ะ
ต้องไปกระซิบกุมารสมบัติ

ขอคือพี่เบิร์ตไปที่นี่นี่คือจะประกาศ

ค่ะวัดไผลล้อมที่นครปฐม
กุมารที่หลวงพ่อพูนได้รับอุปถัมภ์มาจากลูกศิษย์ที่สุพรรณบุรีเนี่ย
พอเพ่งกระแสแล้วถูกฉลกกับกุมารองค์นี้ไง
ก็เลยเอากุมารสมบัติกลับมาที่วัดเป็นกุมารทองขนาดใหญ่ค่ะ
เนื้อโลหะสำริดฐานกว้างเก้านิ้วสูงสิบห้านิ้ว
อายุไม่ต่ำกว่าห้าสิบปีนะ
นับเป็นกุมารทองเก่าแก่องค์แรกองค์เดียวของหลวงพ่อพูล
มีอิทธิฤทธิ์ก็คือช่วยเหลือผู้คนบันดาลโชคลาภ
ชาวบ้านก็เลยมาแห่ขอโชคขอลาบไม่ขาดสาย
หนึ่งในนั้นเนี่ยคือคุณน้องเล็ก
คุณน้องเล็กที่มาขอพรมาเขย่าปิงปองเสี่ยงทาย
แล้วได้เลขอะไรไปบ้างคุณน้องเล็ก
อยากรู้อ่าอ่าล้วงมา
ได้เลขอะไรบ้างเจ็ดกับหกแบบนี้เนี่ยนะคะ อะ ขอให้โชคดีแล้วกันนะคะ อืม อืมครับ โชคดีกันต่อเนื่องเลยคุณผู้ชมฮะที่ มหาสารคามแต่ไม่รู้เจ้าของบ้าน ฮะ
จะคิดว่าโชคดีหรือเปล่า หาหากันอยู่หาหาอยู่ตรงยางงงๆนั่นน่ะคุณผู้ชมฮะ มีตัวอะไรอยู่มีตัวอะไรอยู่ ไปเลยปอพอไปหน่อย ทำไมอะ อะไรอะลูกศรแดงอะ งูเหรอ งูเห่าป่ะ โอ้ บ่มันน่ะไม่ยกขึ้นมาเลยแหม กำคอเลยกำคอเลย คล้องคอมาได้แบบนี้แล้วคุณผู้
ทีแรกเจ้าของบ้านก็นึกว่าเอ๊ะจงอางหรือว่างูเห่าหรือเปล่า
สุดท้ายเป็นงูสิงครับแล้วเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลท่าขอนยางมหาสารคาม
ก็ใช้อุปกรณ์ไปจับมาไว้ได้ครับไปคล้องมาเลย

อยู่ที่อำเภอกันธรวิชัยเจ้าของบ้านอย่างคุณจิรชัด
ก็บอกว่าช่วงเช้าเนี่ยลงมาจากบ้านตกใจเลยเห็นงูตัวดำๆเคืองๆเนี่ย
เลื้อยอยู่ใต้ต้นไม้ทีแรกคิดว่าจงอ่างครับพยายามจะไล่มันออกจากบ้าน
แต่มันไม่ยอมไปที่ไหนได้มาซุกอยู่ในยางเก่าครับในยางรถยนต์เนี่ย
พี่จิรชัดเชื่อว่างูเข้าบ้านนี่พาโชคลาภมาให้แน่นอนครับ
เดี๋ยวจะไปหาเอาเลขอะไรดีก็บ้านเลขที่ตัวเองเลย

น้ำแข็งแมวบ้านบ้านเธอเนี่ยเวลาสมมุติว่ามีอะไรเข้าบ้านมันเตือนภัยไหม
มันเตือนร้องให้เรารู้ไหม มันร้อง เตือนงูมา

มันจะเข้ามาแล้วมันจะหน้าตาตื่นมันจะแบบมี อ๋อ
เอองูบ้านนี้เหมือนกันไม่ใช่แมวบ้านนี้เหมือนกันงู
งูเข้ามากินไก่มันร้องเตือนเจ้าของบ้าน
แม่ แมวแมวแมว แมวใช่ไหมเหมือนหมาเลยอะ นั้น
กู้ภัยนะครับไปที่บ้านเลขที่ ยี่สิบทับยี่สิบเอ็ด นะในหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่งนะครับ
ที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
หลังจากได้รับแจ้งจากเจ้าของบ้านบอกว่าเจองูเหลือมตัวเบลอเลยครับนะครับ
มันมากินไก่ที่เลี้ยงไว้ในกรงเรียบร้อย
พอไปถึงกรงเลี้ยงไก่งูมันขดอยู่นะครับอิ่มแล้วนอนตัวเป่งนะนะครับ อืม

เจ้าหน้าที่ก็เอาห่วงคล้องคองูแล้วลากมันออกมาครับ
สอบถามนางสาววาสนาอายุสี่สิบเอ็ดปีเล่าบอก
ว่าก็ได้ไก่มาจากญาติที่ต่างจังหวัดนะ
เป็นไก่ตัวตัวเมียสองตัวนะตัวผู้ตัวหนึ่ง
เลี้ยงได้สองปีแล้วมันก็นะครับให้ลูกนะครับ
ออกลูกออกไข่ออกลูกมาสองตัวนะ

เช้ามาได้ยินเสียงแมวร้องร้องร้อง
แมวมันก็หันหน้ามาดู เจ้าของ นะครับส่งสัญญาณ อา อา ค่ะ
ก็เอ๊ะอะไรวะแมวมองทำไมวะก็เดินตามไป
มันพาไปดูที่กรงก็จะเลยเจองูเหลือม

แมวบางตัวมันก็จะขู่มันก็จะคำลามในคอ
นี่นี่นะครับนี่นะฮะก็
เสียใจที่ไก่นะครับถูกงูกินไป
แต่ที่ผ่านมาไม่เคยเลยนะนะครับ
ถ้าไม่เคยแบบเนี้ยบ้านเลขที่พี่ก็มีประโยชน์แล้วล่ะ
พี่ลองดูนะครับ ยี่สิบทับยี่สิบเอ็ด ฮะ ค่ะ